ส่วนจังหวัดต่อไปเป็นจังหวัดที่คุณชนะ
และช่างภาพคุณนุ๊กกี้ของเราชอบไปมาก
ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณทั้งสองลองไปที่นี่ดู
เพราะว่าหลายคนเขาว่ากันมาว่า
ได้บางอย่างที่ทำให้สมปรารถนาจ้า
เฮ้ยคุณกำลังพูดถึงที่จังหวัด นี่พะเยา

ดูบรรยากาศก่อนดูวัดก่อนสวยไหม สวยงาม
คุณดูสถาปัตยกรรมของวัดก่อนนะดูความสวยงามของวัดก่อนนะ
วัดนี้ชื่อว่าวัดบุญเกิดนะคะอยู่ที่ตำบลบุญเกิด
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว ดอกคำใต้
มาถึงแล้วไปกราบไหว้พระประธานยี่สิบแปดพระองค์
ภายในวิหารแล้วก็กราบนามัศกาลขอพรพระเด็จพระคุณ
หลวงปู่พระราชมงคลวิสุทธิ์หรือหลวงปู่กั้มกรยานธรรมโม
อายุหนึ่งร้อยสองปีท่านเป็นพระมหาเถระห้าแผ่นดิน
หรือเรียกกันว่าท่านเจ้าอาวาสวัดบุญเกิดนั่นเอง
เอาจริงนะที่ภาคเหนือโดยเฉพาะพยาว
วัดที่แบบอายุโบราณเก่าแก่เยอะนะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยดูความสวยงามของวัดนี้นะแปลกตาเหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนที่อื่นที่เคยเห็นด้วยนะคะบรรดาญาติโยมนะ
เขาก็พากันเดินทางเข้ามาตลอดวัดเลยตลอดทั้งวันด้วย
เพื่อที่จะมาขอพรขอโชคขอลาบกับตรงนี้นี่คือองค์ท้าเวสสุวรรณ
องค์สี่ปางเลยนะคะมีความสูงถึงเจ็ดเมตร
ตั้งอยู่บนแท่นหน้าอุโบสถภายในวัดนะคะ
องค์ที่หนึ่งเนี่ยนะคะคือองค์ท้าเวสสุวรรณ
จาตุมหาราชิกาเจ้าแห่งยักษ์
องค์ที่สองเท้าทัตรัฐเจ้าแห่งเทวดา
องค์ที่สามท้าวิรุณหกเจ้าแห่งพญาครุฑ
และสี่ท้าวิรูปักเจ้าแห่งพญานาค
นี่คือตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าอุโบสถ
เลยดูท่าทางขึงขังหน้าเกรงขามแบบนี้
นี่แหละหลายคนไปขอโชคขอลาบกันที่นี่นะคะ
ทางวัดเนี่ยจัดงานบวงสวงสมโพธิ

แล้วก็ทุกวันจะมีชาวบ้านที่เขามาเส้นไหว้
ขอโชคขอลาบจุดทูบไหว้กันไปต่างนานา

จากจุดทูปอธิษฐานอะไรเสร็จเรียบร้อย
เขาจะมีการจุดทูปเสี่ยงทาย
และก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพ
เก็บไว้ส่งต่อกันไปให้เพื่อนให้ญาติให้กรุ๊ปไลน์
ให้อะไรไม่รู้ไม่รู้ให้นักข่าวเราหรือเปล่า
อันนี้นี่ one stop service มาอีกแล้ว

ก็เดินมาขายในวัดนี่ตรงนี้ก็ขายดีมาก

นี่ไงเอาอีกแล้วแผงที่แบบว่ามีไม่กี่ใบ
ประเภทแบบเหลือแค่คู่สุดท้ายบ้างใบสุดท้ายบ้าง
ช่วยซื้อหน่อยใบสุดท้ายแล้วคู่สุดท้ายแล้ว

เคยพอซื้อปั๊บเดินออกไปอีกสามเก้า

ไม่รู้โผล่มายังไง ทำไม

แต่ไม่แน่นี่วันโค้งสุดท้ายมันอาจจะใกล้หมด

จะถึงวันออกรางวัลเนี่ยบางที่หมดนะคะขายเกลี้ยงนะคะ
ก็ทางวัดเขามีการจำหน่ายเท้าเหรียญท้าเวสสุวรรณ
ให้กับคนที่มาเริ่มสายศรัทธาสามารถเช่าบูชากลับไป
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้ค่ะ
คนหนึ่งนะที่แบบว่าเช่าบูชา ท้าเวสสุวรรณเนี่ย
แจกใครต่อใครในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
คุณก็เป็นคนนึงนะที่คุยกับช่างภาพ

ใช่ก็ พูดไปอีกรอบเดี๋ยวก่อนใจเย็น
แต่ผมเห็นว่าคุณนุ๊กกี้พยาวเนี่ยเขามีความ

ตัว ความอะไรคะ มีความที่ว่า
เคยไปที่นั่นมาก่อนแล้วเขาก็มักจะเอาแบบว่า
ท้าเวสุวรรณมาฝากพวกเราอยู่เป็นประจำ

คนอะไรนะเล่าไปเรื่อยเปื่อย
ตามนั้นแหละคนอะไรก็ไม่รู้นะ